เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะถูกฆ่าหมกรีสอร์ทนะครับ
แล้วก็ตำรวจต้องคลี่คลายคดีนี้ให้ได้
และท้ายที่สุดนะครับตำรวจมีความสงสัยว่าสามีของผู้ตายเป็นคนลงมือฆ่า
และสารได้มีการอนุมัติออกหมายจับสามีของคนตายแล้วนะครับ
เป็นสภาพที่น่าสยดสยองนะครับเพราะว่าผู้ตายเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว
สภาพศพที่เจ้าหน้าที่ไปพบคือขึ้นอืดแล้วนะครับ
พบศพอยู่ในบ้านพักไม่มีเล็กที่นะฮะในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตอายุประมาณสี่สิบปี
เสียชีวิตที่ชั้นสองตรงกับทางลงบันได
และอย่างที่บอกไปขออภัยคุณผู้ชมด้วยสภาพศพของเธอเริ่มเน่าเหม็น
เพราะว่าเสียชีวิตมาน่าจะสี่วันแล้ว
มีการชนะสูตรในเบื้องต้นนะครับพบว่าบริเวณศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง
ใกล้กับศพนะฮะเจอค้อนตอกตะปูที่ด้ามหักเป็นสองท่อนเลยนะฮะ
แล้วก็ขันอลูมิเนียมที่มีรอยบุบคาดว่าเป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะครับ
ผู้เสียชีวิตมาทราบชื่อภายหลังก็คือนางสาวพัชราพรสุวรรณกาศ
หรือว่าพัชระ ชาวจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ตำรวจเนี่ยก็สันนิษฐานอีกนะครับว่าน่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้นะครับผู้เสียชีวิตเคยเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ในพื้นที่กรุงเทพ
แล้วก็เจอปัญหาวิกฤตจากโควิดระบาดนะครับ
ผู้เสียชีวิตแล้วก็นายตะวันรักษาวงหรือว่าแบตอายุสามสิบเอ็ดปีสามีเนี่ย
ก็เลยตัดสินใจครับในการเดินทางกลับมาที่บ้านเกิดของสามี
ในพื้นที่อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
จากการสอบสวนทราบว่าตลอดเวลาที่กลับมาอยู่ที่บ้านของสามีนะครับ
สามีมีท่าทางมีอาการหึงหวงผู้ตายอย่างออกหน้าออกตา
ตอนอยู่กรุงเทพยังไม่เท่าไหร่
พอกลับมาบ้านที่นครศรีเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไมถึงหึงหวงจังเลย
แล้วก็ทะเลาะกันบ่อยครั้งนะครับ
โดยฝ่ายหญิงจะไปคุยกับคนอื่นหรือแม้แต่กระทั่งญาติไม่ได้เลยนะ
สามีของฝ่ายหญิงจะหึงหวงแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันเป็นประจำ
ทะเลาะกันแบบนี้เกือบทุกวันเลย
ญาติรู้เลยรู้ดีว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าคู่นี้ทะเลาะกันบ่อยนะครับ
และมีการคาดการณ์ว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม
ทั้งคู่ก็คงมีปากเสียงทะเลาะกัน
และหายออกไปจากบ้านทั้งคู่เลยนะ
ญาติก็ออกตามหาอยู่หลายวัน
จนมาพบว่าเป็นศพ เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
ส่วนตัวของนายตะวันสามีของผู้เสียชีวิตเนี่ยได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
ตำรวจจึงได้ขอสารจังหวัดทุ่งสงศ์

ออกหมายจับในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ซึ่งตำรวจก็มีความพยายามในการล่าตัวนายตะวันผู้ต้องหาบรายนี้
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนะฮะขณะนี้ก็ศพยังผ่าพิสูจน์
อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ญาติก็ยังอยู่ระหว่างการเดินทางมารับศพ
ญาติต้องเดินทางมาจากนนทบุรีเพื่อจะไปนครศรีไปรับศพนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข่าวที่น่าตกใจคุณ ค่ะ
ผู้เสียชีวิตตั้งท้องอยู่สี่เดือน
เพราะว่าข่าวอื่นเขาก็พาดหัวกันไปเลยว่า
หึงโหดฆ่าภรรยาท้องสี่เดือนนะครับ
ความคืบหน้าในคดีนี้นะฮะเช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่
ตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปคุยกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่๑
ที่ตำบลช้างกลางอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ

ซึ่งผู้ช่วยสุเทพก็เป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เดินทางมาตรวจสอบศพ
ในวันที่ได้รับแจ้งนะครับ
โดยนายสุเทพได้พาไปดูตรงจุดที่เกิดเหตุ
บเลือดกองใหญ่เลยนะฮะอยู่บริเวณชั้นสองตรงทางขึ้นบัน
ไดนี่แหละครับ ไฟฟ้าภายในบ้านยังเปิดอยู่พัดลมก็ยังเปิดอยู่นะครับที่เขาเปิดเพราะอะไรคุณ

ระบายกลิ่นนะฮะกลิ่นเหม็นของทั้ง
ศพที่เน่าแล้วแล้วก็กลิ่นเหม็นของคราบเลือดนะครับ
โดยนายสุเทพบอกว่าตำรวจยังคงกั้นพื้นที่นะ

เพราะว่าตำรวจต้องมาตรวจสอบหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง

ตำรวจก็ยังไม่พบเบาะแสของนายตะวัน